ถือว่าเป็นของขวัญปลอบใจที่ออกมาอย่างปลอดภัยนะครับ
สโมสรชาเปโคเอนเซ่ครับทีมในลีกบราซิล
ที่เคยเกิดอุบัติเหตุที่เป็นโศกนาฏกรรมนะครับเครื่องบินตกทำให้นักเตะ
แล้วก็ทีมงานเสียชีวิตในโคลัมเบียเมื่อปี สองพัน
ปักชื่อของแต่ละคนนะครับกับโค้ช ทั้งหมดเนี่ยสิบสามตัว
เพื่อเป็นกำลังใจนะครับหลังจากที่ติดอยู่ในถ้ำหลวง
ขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายกว่าสองสัปดาห์ก่อนจะถูกช่วยออกมาได้ครับ
การค้นหาเยาวชนไปฝึกฝีเท้าที่ญี่ปุ่นครับ
หลังจากที่เป็นพันธมิตรกับสโมสรในเจลีกของญี่ปุ่น
โดยประธานคณะกรรมการนะครับแล้วก็ประธานเจ้าที่บริหารของบริษัทอีซี่บายจำกัด
ค้นหาเยาวชนฝีเท้าดีอายุ สิบสามถึงสิบห้า ปี ยี่สิบ คน
ทีมพันธมิตรลูกหนังจากศึกเจลีกห้าวันด้วยกัน
ซึ่งการคัดเลือกครับเดินทางมาถึงสนามรองสุดท้าย
ส่วนภาคกลางมีเยาวชนเดินทางไปร่วมทดสอบฝีเท้ากว่าเจ็ดร้อยคน

ส่วนการแข่งขันเทนนิสที่ฮ่องกงครับ
บินสู่ฝันปีที่เจ็ดรอบคัดเลือกรอบแรกนะครับ
พงเพชรพ่วงพันธ์ชุดขาววัยสิบเจ็ดปี
เอาชนะนักเทนนิสเจ้าถิ่นก็คือโจน่าเกตินไปสองเซตรวด
ขณะที่นาทันจัตวาพรวณิชนะครับ
ก็เอาชนะทางวันชุนปิงจากฮ่องกงไป หกสอง และ หกสี่ ผ่านเข้ารอบ
เลือกรอบสุดท้ายได้ทั้งคู่ครับ
อีกหนึ่งรายการเป็นรถจักรยานยนต์ทางเรียบมาราทอนสุดโหดเลยนะครับ
ใครขี่ได้ยาวนานสุดก็แน่นอนครับเป็นเรื่องของการประหยัดพลังงานด้วยครับ
ต้องวางแผนกันพอสมควรในทุกเรื่องครับ
เป็นงานละเอียดครับที่ต้องทำงานเป็นทีม
อันดับเจ็ดจากทั้งหมด หกสิบสอง ทีมที่เข้าแข่งขันโดย สอง นักแข่งดาวรุ่งของไทย
ประกอบไปด้วยวริสทองนพคุณแล้วก็ปิยวัฒน์ประทุมยศนะครับ
โดยถือว่าผลงานเนี่ยน่าพอใจเนื่องจากเป็นปีแรกที่ใช้นักแข่งดาวรุ่ง
แล้วก็ทีมงานช่างเทคนิคคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเช่นเดิมครับ
ด้วยเวลารวมสี่ชั่วโมงหนึ่งนาทีสี่สิบสี่จุดหกสี่ห้าวินาที
ก็เป็นแชมป์สมัยที่สองติดต่อกันครับ
จนเพิ่มศักยภาพด้านการท่องเที่ยวของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่างโดยจะประเดิมแข่งขันวันแรก สี่ สิงหาคมนี้นะครับ
ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับก็เป็นห้าจังหวัดในภาคเหนือร่วมกันจัด
ก็คือสุโขทัยพิศนุโลกเพชรบูรณ์ตากแล้วก็อุตรดิษฐ์นะครับ
เสน่ห์ภาคเหนือตอนล่างสวรรค์ภาคกลางตอนบนนะครับ
นี่คือกิจกรรมที่เรานำมาฝากกันครับ